ตามความคืบหน้าเรื่องของ

ครูเนี่ยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

เคลื่อนไหวก็คือนายสิทธา

ร้อยตำรวจโทจรูลวิมลอดีต
ตำรวจเกษียณในจังหวัดกาญจนบุรีที่
เอาสลากกินแบ่งรัฐบาล

ชุดห้าใบหมายเลขห้าสาม

อายัดไว้แล้วนะฮะยี่สิบกว่าล้าน
ที่เหลือเนี่ยใช้ไปแล้วแต่ว่าฝ่าย

ลากินแบ่งรัฐบาลหายก็คือครูปรีชานะครับ

ความดำเนินคดีกลับนะครับ

ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลสองคน

นางสาวพัชริดากรณีที่

แต่ว่าหนึ่งชุดห้าใบ
ใบละแปดสิบบาทมันต้องสี่ร้อยบาท

นั่นหมายความว่าขายสลากเกินราคา

กล่าวโทษต่อครูปรีชาไคร่ครวน

สลากินแบ่งรัฐบาลของตนหาย
ว่าเป็นการลงบันทึกลงบันทึก

หากมีการร่วมกันเกินห้าคน

อ้างยี่ซ่องโจรเพิ่มนะครับ

ข้อความทางแอปพลิเคชันไลน์ในการซื้อสลากกับ นางรัตนาพรคนค้าสลากเพราะฉะนั้น ขอให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบข้อมูลการใช้โทรศัพท์ทั้งหมดเลย
ของครูปรีชาแล้วก็นางรัตนาพรที่มีการสนทนากันว่ามีการพูดคุยกัน
สนทนากันเรื่องนี้จริงหรือไม่อย่างไร
แล้วก็อีกประเด็นนึงนะครับอันนี้จะไปพบพบตรในวันพรุ่งนี้สิบสองธันวาคมนะครับ
ก็คือกรณีมีนายตำรวจในจังหวัดเข้ามาเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ย
เรียกร้อยตำรวจโทจรูลไปที่บ้านแล้วบอกว่าจะให้แบ่งกันคนละสิบห้าล้านเนี่ยนะฮะ
สำหรับเงินที่ได้สามสิบล้านตรงนี้ถือว่าเหมาะสมต่อการทำหน้าที่หรือไม่อย่างไรนะครับ
มาแจ้งความเพื่อจะดำเนินคดีกับทางคุณครูปีชาด้วยที่

เนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
แล้วก็มีการไปให้ข่าวตั้งแต่ต้นเนี่ยว่าทางคุณลุงเนี่ยนะครับ
จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนซื้อยังไงอะไรนะครับ

แล้วก็ได้มีการมาออกให้สื่อหลายครั้งนะครับ
ซึ่งผมก็คิดว่า เรื่องนี้มีการพาไปที่ทางบ้านพักด้วยนะครับ
ว่ามันเหมาะสมสมควรหรือเปล่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมกับทางคุณลุงและครอบครัวเนี่ย
จะเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ไปขอเข้าพบพบนะครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับ
เพื่อที่จะขอให้ท่านนะครับลงมาสอบข้อเท็จจริงนะครับว่า
เรื่องนี้ ถ้ามีการทำแบบนี้จริงเนี่ยมันมีความผิดวินัยหรือไม่นะครับ

โดยทาง พันธมตรีอนุรักษ์บุญคำพงศ์ สารวัตรกองกำกับการห้า
ของกองปราบรามบอกว่าผู้บังคับบัญชาสั่งการให้มาร่วมคลี่คลายคดี
ก็จะเร่งสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพราะว่าเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
จะได้คลายข้อสงสัยกัน ว่าตกลงสลาก สามสิบ ล้านบาทในงวดนี้เนี่ยเป็นของใครกันแน่